แต่เรื่องนี้ผมเล่าแบบจริงจังเพราะผมจะพาไปที่บ้านของผม
จังหวัดพิศนุโลกไปกินตะก้อเฮ้ยไปกินตะโก้เฮ้ย
ถูกแล้วตะโก้นี่แหละพาไปกินตะโก้ที่ขายมานานกว่าสี่สิบปีเลยนะครับ
นี่ ไปเลยไปเลยอ้าวคุณผู้ชมครับไปที่นี่นะฮะ
ที่จังหวัดพิศนุโลกกับตะโก้ป้าแอ๋วเป็นร้าน รถเข็นพ่วงธรรมดาธรรมดา
ที่จอดขายอยู่ใกล้กับวงเวียนสถานีรถไฟพิศนุโลกเขตเทศบาลนครพิศนุโลก
คุณผู้ชมดูนะรูปลักษณ์ตู้กระจกแบบโบราณอัดแน่นไปด้วยตะโก้สีขาวเรียงไปหมดเลย
น่าทาน อะเห็นขาวๆไม่ได้หรอกแพ้ต้องซื้อกิน คุณชนะเห็นขาวๆไม่ได้เลย
ใช่ ค่ะ คือตะโก้กินนี่แหละ ป้าแอ๋วป้าแอ๋วไปรู้จักป้าแอ๋วหน่อย
ป้าแอ๋วหรือว่านางทอนแก้วกลิ่นนะครับอายุหกสิบแปดปีนี่นี่
เขายืนขายคู่กับนายสมพงศ์ดาราวิเศษอายุห้าสิบเจ็ดปี

คุณสามีเขาจะขับรถออกไปก่อนไงขับมอเตอร์ไซค์ออกไปก่อนไง

เป็นแบบเผือกกับข้าวโพด
คือปกติตะโก้เขาจะใส่กระทง
แต่อันนี้ไม่ใช่คือเอาใบตองรองแล้วก็เป็นขนมด้านบนเลย
ใช่ ไม่เหมือนที่ไหนมีที่นี่ดูเป็นเอกลักษณ์ครับคุณผู้ชมครับแล้วขายมานานกี่ปีแล้ว ชิ้นใหญ่ก้อนใหญ่มาก
ปีอย่างที่ผมบอกครับอยู่คู่บ้านคู่เมืองพิศนุโลกเลยนะ
อย่างที่ผมบอกมีสองรสชาติคือตะโก้ข้าวโพดกับตะโก้เผือก
ได้ลองแล้วรับรองว่าเลยว่าจะติดใจมากเลยทีเดียวเชียว
นี่ไงเวลาคุณซื้อเขาจะห่อเป็นเป็นกระทงเลยอะ ใช่ขายแบบเนี้ย คุณดูสิดีไหม
ป้าแอ๋วบอกว่าทำตะโก้ขายมาตั้งแต่ปี
สองห้าสองสี่อะ ตั้งแต่คุณชนะห้าขวบอะ บ้าเลยบ้าบอสองห้าสองสี่ผมยังไม่เกิดเลย
นี่จะบอกให้นะเขาเริ่มทำตั้งแต่ตอนเที่ยงคืนกว่าจะเสร็จสับก็ตีห้ากว่าแล้วครับ
นำมาจัดเรียงใส่ตู้แบบนี้คุณสามีก็เป็นคนขับรถออกมานะครับส่วนป้าแอ๋วแกทำธุระก่อนแป๊บนึง
สักพักจะมาช่วยขายในช่วงแปดโมงเช้า เอางี้ไม่ทันเที่ยงอะ
หมดหมดแล้วเหรอ จริง ไม่ทันเที่ยงก็หมดแล้วนะครับ คือบางวันหมดเร็วเพราะอะไรรู้ไหม
เหมาหมดเลยบางทีเอาไปจัดเลี้ยงอะไรอย่างนี้ไง อ๋อหูตายแล้วคนที่มันซื้ออดเลยนะ
แกหมดแล้วอะแล้วตะโก้ป้าแอ๋วเนี่ยนะฮะขายชิ้นเท่าไหร่ห้าชิ้น

ซื้อเลยแม่ไปซื้อเลย
ร้านครับเขาจะขายอยู่แถวนี้แหละครับใจกลางเมืองพิศนุโลก
ก็คืออยู่ใกล้กับวงเวียนสถานีรถไฟพิศนุโลก
เขตเทศบาลนครเมืองพิศนุโลกหาง่าย
เมืองด้วยวงเวียนรถไฟเขาเรียกตรงนี้วงเวียนรถไฟ

บอกเลยนะครับว่าลองไปทานกันดู

แล้วหลายคนนะครับลองไปทานดูแล้ว

นี่แหละฮะมาติดตามกัน

แบบนี้ก็เพราะว่า
คุณชนะอยากเล่า
เห็นแบบนี้ไม่ใช่แค่อยากเล่า

เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณไปพิศนุโลก
ดิฉันหวังว่าคุณจะซื้อมาฝากบ้าง

จริงช่วงนี้ก็ยังไม่ได้เดินทาง ใช่ไหมเดินทาง

มีโอกาสไปหาซื้อทานกันของโบร่ำโบราณ